การเข้าถึงระบบสาธารณสุขของในแต่ละประเทศ
ต้องยอมรับเลยว่าคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ
หลายท่านหลายคนหลายประเทศเขาก็บ่น
ว่าการเข้าถึงการสาธารณสุขในต่างประเทศ

ชื่อว่าสิริลักษณ์สิริสุนทร

ตอนนี้อยู่ในประเทศเนเทอร์แลนด์ค่ะ
เธอโพสต์เอาไว้บอกว่าเธอป่วยนะคะ
เป็นไข้แล้วก็อาการคือหายใจไม่ค่อยออก
เธอมีโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วย
แต่ขอตรวจโควิดสิบเก้า

เทอร์แลนด์ไม่ตรวจให้เขาบอกว่าการตรวจโควิด สิบเก้า
กันเอาไว้ให้บุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น

ทั้งที่เธอเป็นไข้ไข้สูงด้วยนะ

โอ้โหใช้เวลานานมากและสุดท้ายเธอป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า จริง

ขนาดป่วยแล้วนะคะยืนยันว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว

ยังต้องรักษาตัวอยู่เพียงลำพังในที่พักของตัวเอง

ถ้าเมื่อไหร่เหนื่อยไม่ไหว หายใจไม่ได้ โทรหาหมอบ้านเธอ
หมอบ้านส่งไปโรงพยาบาลได้ แต่เราเชื่อว่าเราโทรตอนนี้เราก็ไม่ได้ไปหรอกโรงพยาบาล
นโยบายให้รักษาที่บ้านที่บ้านเอา รักษาที่บ้านก็คือรักษาเองกินยาดูแลตัวเอง
ตามอาการหมอก็ไม่ได้มานะที่บ้าน

คือหลายคนที่เห็นคลิปแล้วบอกว่าลักษณะการพูดเนี่ยทำให้เห็นเลยว่าอาการของเธอเนี่ยหนักพอสมควรทีเดียว
เพราะว่าดูเหนื่อยดูหอบดูไม่มีแรงเลย
ใช่ค่ะเธอได้โพสต์เอาไว้นะคะตั้งแต่สิบหกเมษายน
บอกว่าเมืองไทยดีที่สุดอยู่ยุโรปแม้อยากรู้ว่าติดเชื้อหรือไม่
ก็ไม่มีวันได้ตรวจ แล้วก็มีคลิปวิดีโอแบบที่เห็นไปนะคะ
เธอบอกว่าเธอมีทั้งไข้ทั้งไอทั้งปวดหัวทั้งปวดเมื่อยเนื้อตัว
ตรวจมีไว้สำหรับบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นขอตรวจก็ไม่ได้ตรวจนะคะ
แล้วเธอก็เหนื่อยหอบไออยู่ตลอดเลยวันถัดมาสิบเจ็ดเมษายน
โพสต์ภาพประหลอดวัดไข้ไข้สูง สามสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
ไข้สูงขนาดนี้นะคะ หอบไปสองรอบเหนื่อยมาก ครับ
เนื้อตัวก็ปวดเมื่อยมาสามวันแล้วแล้วก็รู้สึกแป๊บที่เส้นประสาทขาด้านซ้าย
เธอก็ได้แต่หวังว่าคงไม่ช็อกไปปุบปับนะนี่คือสิ่งที่เธอโพสต์ค่ะ
เมษายนโพสต์เอาไว้ว่าเข้าสู่วันที่หกของการป่วย
ไข้ยังสูง สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส หาหมอสองรอบแล้ว
อนวอนแล้วขอตรวจไวรัสโควิดสิบเก้าเพราะเธอมีโรคประจำตัว
ความดันสูงมีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
สุดท้ายหมอบอกว่าเดี๋ยวยินดีช่วยนะ แต่ต้องได้รับใบส่งตัวจากหมอบ้านของเธอก่อน
บอกว่าที่ผ่านมาก็ไปหาหมอ โทรคุยกับหมอก็มีแต่ได้รับการปฏิเสธอย่างเดียวเลย
เธอก็ขอพบหมอคนใหม่จนสุดท้ายเนี่ยได้ตรวจนะคะ
ผ่านไปป่วยไปหกวันกว่าจะได้ตรวจนะคะ
บอกว่าคือเธออยากรู้ว่าเธอป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
เธอจะได้กักตัวเองเธอจะได้ปฏิบัติตัวถูกอืม
เมษายนผลตรวจออกมาค่ะเป็นโควิดสิบเก้าจริง
ครับ ก็มียามาเพิ่มเพิ่มจากยาที่มีอยู่เป็นยาพ่น
เธอก็บอกว่าเธอก็ต้องสู้ต้มน้ำขิงดื่มตามที่เพื่อนแนะนำ
ส่วนที่เธอป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า เธอบอกว่าเธอยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าติดมาจากไหน
อาจจะติดมาจากเพื่อนที่มาทำสวนที่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่าเพื่อนคนนั้นเขาทั้งไอเขาทั้งจาม
แต่เขาก็ไม่มีอาการป่วยอะไรนะแค่ไอแค่จามเธอก็เลยไม่รู้ว่าติดมาจากไหน
แต่เนี่ยค่ะก็ต้องนอนรักษาตัวอยู่บ้าน
คนเห็นคลิปนี้นะโอ้โหเห็นใจเธอนะคะคลิปนี้แชร์ออกไปเยอะนะคะ
มีทั้งคนไทยในเนเทอร์แลนด์และคนไทยในบ้านเราเองค่ะ
ก็แจ้งข้อมูลไปกับทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเฮกนะคะ
ซึ่งทางสถานทูตก็บอกว่ารับทราบข้อมูลแล้วก็เลยมีการประสานงานให้นะคะ
เบื้องต้นตอนนี้เธอก็ได้รับยาแล้วนะคะคุณสิริลักษณ์สิริสุนทรเนี่ยค่ะ
แล้วมีเพื่อนบ้านคนไทยที่อยู่ใกล้มาช่วยดูแลเรื่องอาหารการกิน
เบื้องต้นเธอบอกว่ายังไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากสถานทูตนะคะ
ยังไม่ประสงค์ขอความช่วยเหลือแต่ก็จะติดตามอาการ
แล้วก็ถ้าสถานทูตเขาบอกว่าเขาพร้อมช่วยเหลืออยู่แล้ว
บอกว่าถ้าเธอมีอะไรความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวเธอจะร้องขอไปที่สถานทูตเพิ่มเติม
คุณสิริรักษ์นี่ตอนที่อยู่เมืองไทยนี่เคยทำงานเป็นนักข่าว
ใช่ค่ะ ตอนนี้ไปอยู่เนเทอร์แลนด์นะครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้ทางสถานทูตก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือแล้ว
เธอก็สะท้อนออกมาให้เห็นว่าเมืองไทยเนี่ยโอ้โหระบบสาธารณสุขเนี่ยดีที่สุดแล้ว
จริงเพื่อนที่อยู่ในต่างประเทศหลายคนบ่นแบบนี้ค่ะ
ถ้าป่วยแล้วไม่ได้หนักมากจริงต่อให้ติดโควิดสิบเก้าด้วยซ้ำนะ
ให้อยู่บ้านไปก่อนรักษาตามอาการไปก่อน
ก็วันนี้ที่สบคแถลงเนี่ยโฆษกสบคได้ชี้แจงเรื่องที่ว่ามีคำถามว่า
บคยืนยันว่าไม่ใช่เลยนะฮะทุกวันนี้เราตรวจเยอะมากแล้วมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วออกไปตรวจในพื้นที่ในชุมชนด้วย